เรื่องของจะเรียกว่ามาเฟียได้ไหมอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่มีคนเขามาร้องเรียนนะคะบอกว่าเขาไม่รู้จะพึ่งใครแล้ว

เขาบอกเขาถูกลุกที่ดินนะคะเขาบอกว่าเป็นที่ดินที่เป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเขา
แต่ว่ามันมีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเขาบอกว่าเรียกว่าเจ๊น้อย
เข้ามาบุกรุกมาปลูกต้นกล้วยมาไถกลบมาเผามาทิ้งขยะ
ล่าสุดเอารั้วสร้างกั้นเอาไว้เลยมาปักรั้วเขตแดนเฉยเลยนะคะ
พอเขาไปแจ้งความส่งคนมาข่มขู่เขาด้วยค่ะ
คือกลุ่มคนที่ถูกส่งมาข่มขู่เขาตอนที่เขาจะไปแจ้งความ
เป็นคลิปเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์นะคะ
ซึ่งจริงวันนี้เป็นวันที่เจ้าของที่ดินเขาเตรียมรถแบ็คโฮลเข้าพื้นที่
จะไปปักเขตแดนแต่ฝั่งคู่กรณีก็เอารถยนต์มาขวางไม่ยอมให้เข้าพื้นที่

เราส่งเนติชาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยนะคะ
ไปคุยกับนายคทาชนนะคะหรือว่าคุณมอสวัยสามสิบเอ็ดปี
พอไปถึงปุ๊บคุณมอสบอกมาเนติชาวมาดู
มาดูเลยนะจุดที่มีข้อพิพาทกันเนี่ยนะ
มันเป็นที่ดินในซอยสแกงาม สิบเก้าทับหนึ่ง เขตบางขุนเทียนที่กรุงเทพนี่แหละ
ลักษณะที่ดินที่ของคุณมอสมีเนี่ยเป็นแนวยาวพื้นที่ทั้งหมดสี่ไร่
ที่ดินที่มีการพิพาทกันจะเป็นที่ดินที่อยู่ท้ายสุด
เนื้อที่ประมาณสามงานกับอีกสี่สิบหกตารางวา
ทีนี้จังหวะที่คุณมอสพาเนติชาวเดินไปดูอะค่ะ
เดินไปถึงปุ๊บคุณมอสร้องอ้าวคำแรกก่อนเลย
ติชาบอกอะไรอะพี่เกิดอะไรขึ้นอืม
เนดูสิอีกฝ่ายเอารั้วมากั้นปิดพื้นที่เฉยเลยอะ
นี่พี่เพิ่งเห็นนะเนี่ย เห็นพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนแรกไม่รู้พอพาไปดูเอ้านี่เห็นไหมเห็นลวดนี่ไหมคะ
เอามากั้นปิดหน้าตาเฉยทำแบบนี้ได้ไงอะมันไม่ได้นะเนี่ย
คือคุณมอสเล่าบอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ผู้ครอบครองคนปัจจุบันคือคุณย่าของคุณมอส

พอมาวัดพื้นที่ก็เพิ่งมาเห็นว่าเอ้าที่ดินเรามันถูกบุกรุกนี่นะ
คู่กรณีชื่อว่าเจ๊น้อยเอาขยะมาทิ้งบ้างล่ะจุดไฟเผาขยะบ้างล่ะ
เอารถไถมาไถในที่ของตัวเองบ้างล่ะ
ถึงขั้นเอาต้นกล้วยมาปลูกเอาเสามาปากก็ทำมาแล้ว
แล้วคุณมอสบอกว่าพี่ไม่ได้กล่าวหาลอยนะ

เอ้าไปดูค่ะวงจรปิดแรกสิบหกมกราคมนะคะ
เขาบอกว่าคู่กรณีแอบเข้ามาจุดไฟเหมือนกับเผาอะไรบางอย่างในที่ดินนะคะ
นี่นี่เห็นไหมเห็นไฟวาบไหมคะ
จากนั้นวงจรปิดมุมเดิมวันที่ยี่สิบสามมกราคม
เห็นคู่กรณีเอาขยะมาทิ้งนี่ค่ะใส่กระบะมา

คู่กรณีสั่งแบ็คโฮลมาขุดเหมือนมาเกลี่ยดินในพื้นที่
ทั้งที่ก็ไม่ใช่ที่ของตัวเอง
ได้ทั้งภาพได้ทั้งเสียงนะคะ
กุมภาพันธ์คุณมอสทนไม่ไหวไปแจ้งตำรวจ
พอกลับมาถึงที่ปุ๊บเจ๊น้อยสั่งลูกน้องมาข่มขู่เลย
มีสองท่านเสร็จปุ๊บ อันนี้คือหมุด ที่ดินในโฉนด
นี่ นี่นะคะ คลิปวันที่สี่ กุมภาพันธ์โอเค

ทีนี้แปดกุมภาพันธ์ค่ะ
คู่กรณีเอาต้นกล้วยมาปลูกในที่ดิน
ประหนึ่งเป็นเจ้าของที่ตัวเองซะอย่างนั้นเลย
กุมภาพันธ์ฝั่งคุณมอสตัดสินใจ
เอาแบ็คโฮลเข้าพื้นที่จะปักเขตแดน
ให้มันรู้แล้วรู้รอดให้มันชัดเจนกันไปเลย
คู่กรณีก็เอารถยนต์มาขวางไม่ยอมให้เข้าที่ดินอีก
ที่ของเราครับเรามีโฉนด อ๋อแสดงว่าเลยรั้วที่เขากั้นไปก็เป็นที่ของเราอยู่เหรอครับ ใช่ครับ เป็นที่ของเราจนถึงกำแพงนู่นเลยครับกำแพงหมู่บ้านนะครับ ใช่ครับ อ๋อตรงนู้นเลยใช่ไหม อ๋อแต่หมายความว่าเขากั้นเหมือนเขาแซงเป็นกรรมสิทธิ์เหมือนเป็นที่ของเขาแต่นี่ ใช่เพิ่งเอามากั้นสดๆร้อนๆเลยครับ ทีนี้เราได้คุยกับคุณย่าของคุณมอส

แวดนะคะป้าแวดบอกว่าตอนนี้กังวลมาก
กังวลแล้วก็ห่วงความปลอดภัยของครอบครัว
ไม่รู้จะพึ่งใครแล้วเนี่ยนอกจากสื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ
ถามว่าเอ้าแล้วป้าไม่พึ่งตำรวจเหรอ

ขนาดแค่จะขอชื่อกับนามสกุลเจ๊น้อยอะ
ตำรวจไม่ยอมให้ป้าสักทีไม่รู้ปิดอะไรกัน

ระเบียบทั้งสองใบ ก็ไม่มี
ชื่อของเจ๊น้อย ค่ะไม่มี เจ๊น้อยเขาผู้บงการก็ผิดปกติว่าเอ๊ะยังไงเขา
เส้นใหญ่เหลือเกินไงตำรวจก็ไม่กล้าให้ชื่อ อืมทั้งทั้งที่บอกว่าตอนตอนแรกเนี่ยก็มีชื่อเขาอยู่ใช่ไหมที่คุณยายเห็น อ่าที่ตำ
วจเขาพิมพ์พิมพ์มีชื่อของเขา มีชื่อของเขาแล้วก็พับใส่ซองแล้ว
ไม่ให้แล้วก็ไปอีกโต๊ะนึงให้พิมพ์มาเป็นอย่างนี้
อ้าวฟังความต้องฟังสองข้างใช่ไหมคะเราคุยกับฝั่งเจ้าของที่ดินคือคุณมอสแล้วก็ป้าแวดแล้ว เราได้คุยกับเจ๊น้อยด้วยนะ
คุณเนได้คุยกับเจ๊น้อยนะคะคุยทางโทรศัพท์

เจ๊น้อยเข้ามาใช้ประโยชน์จากที่ดินตรงนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้ว

ก่อนหน้านี้ก็เห็นปล่อยที่ดินตรงนี้ให้รกร้างมานาน
เจ๊เข้ามาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะ

ปัจจุบันก็ปลูกพืชต่างเอาไว้
ซึ่งกล้วยที่อีกฝ่ายอ้างถึงในกล้องวงจรปิดอะ
เออเจ๊ให้ลูกน้องมาปลูกเอง
ถึงตอนนี้จะมีคนเอาโฉนดมายืนยันว่าที่ดินตรงนี้เนี่ย
เป็นของป้าแวดเป็นของคุณมอส
แต่เจ๊ก็ยืนยันเหมือนกันว่าเจ๊จะไม่ออกจากพื้นที่เด็ดขาด
เพราะว่าถือว่าที่ดินตรงนี้เจ๊ครอบครองไว้แล้ว
ลองฟังเจ๊กันหน่อยค่ะ ตำรวจอะไรก็รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้เรามีรถแมคโครมาดันมาอะไรตั้งหลายรอบตั้งอะไรก็ไม่เคยมีใครมาบอกว่าเป็นเจ้าของก็คือเราเป็นเจ้าของจนถึงทุกวันนี้ นะคะโอ้ อ๋อเออประมาณประมาณกี่ปีที่ผ่านมาครับถ้ารวมระยะ เวลา
ที่แปลงนี้อย่ามายุ่งมันเป็นของพี่

อันนี้เป็นตอนที่คุยโทรศัพท์กับเนนะ

ไม่ได้มาแค่เสียงนะตัวก็มานะ เป็นยังไง

เนพี่ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรแล้วนะ

ถึงออกข่าวไปยังไงสื่อมวลชนก็ช่วยอะไรพี่ไม่ได้หรอก
พี่ไปคุยกับคนที่ช่วยเหลือพี่ได้ดีกว่า
เนเลยถามว่าใครใครเหรอพี่
ที่ว่าช่วยเหลือได้นี่พี่จะไปคุยกับใครเหรอ
เจ๊น้อยบอกว่าขอคุยในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
ทีมข่าวเราก็เลยไปสอบถามตำรวจสอนอท่าข้ามนะคะ
เห็นบอกว่าตอนนี้ตำรวจเดี๋ยวต้องสอบพยานที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดก่อน
ถ้าพยานหลักฐานเพียงพอก็จะมีหมายเรียกเจ๊น้อยมาสอบสวน
ถ้าเรียกแล้วเจ๊น้อยไม่มาก็ค่อยมีการออกหมายจับไปตามขั้นตอนค่ะ
เราส่งคุณบอมอภิวัตไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทนายเดชานะคะ
ที่ไปคุยกับทนายเดชาเพราะว่าก่อนหน้านี้

เคยเข้ามาร้องขอความช่วยเหลือกับทนายเดชาแล้ว
ซึ่งทนายเดชาก็แนะนำให้ติดกล้องวงจรปิดเก็บหลักฐาน
ซึ่งตอนนี้หลักฐานก็มีครบแล้วก็คือวงจรปิดที่เราได้ดูกันไป
หลังจากนี้จะทำการฟ้องตรงต่อสาร
ค่ะ เขาเนี่ยไม่ได้มาดูแล

เพราะฉะนั้นก็ดำเนินคดีบุกลุก
ให้ที่ดินตรงนั้นจะถูกปล่อยรกร้างไว้
เข้าไปอ้างสิทธิ์ว่าตรงนั้นเป็นที่ของตัวเองได้
ซึ่งทนายเดชาบอกว่าก็ถ้าฟ้องตรงต่อสารเนี่ย
คือทางเจ๊น้อยอาจจะไปมองเรื่องกฎหมายครอบครองปรปัก

ทางเจ้าของที่ดินเขายังไม่ได้ทิ้งร้างอะไรขนาดนั้น